ส่วนช่วงนี้มาติดตามอาการของพระเอกหนุ่มคุณปอทฤษฎีกัน
เมื่อวานนี้หลังจากที่ไม่ได้ออกแถลงการจากโรงพยาบาลมาเป็นเวลาสักพักหนึ่ง
ก็ได้ออกมาอีกฉบับหนึ่งนะคะเป็นฉบับที่ สิบหก แล้ว
หลังผ่านไป สามสิบหก วันสำหรับอาการป่วยของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีค่ะ
ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่าอาการของพระเอกหนุ่มยังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ
ทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีออกประกาศฉบับที่ สิบห
ชี้แจงความคืบหน้าอาการป่วยของปอทฤษฎี
เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
บอกว่าผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นจนสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้
แต่ก็มีปัญหาปอดขวาอักเสบรุนแรงขึ้นจากการติดเชื้อ
แล้วก็ลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายนะคะ
จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้ง
เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็ให้การรักษาด้วยยาต้านจุลชีพ
แล้วก็ใส่สายระบายลมในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้าย
ผู้ป่วยยังรู้สึกตัวแล้วก็สื่อสารได้โดยใช้ภาษากาย
นอกจากนี้ก็ยังมีเลือดออกในกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะ
ซึ่งก็ได้รับการส่องกล้องแล้วก็ผ่าตัด
เพื่อหยุดเลือดออกในลำไส้สองครั้ง
แต่ยังมีเลือดออกซ้ำจากลำไส้บางส่วน
จำเป็นต้องได้รับเลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะค่ะ
ขณะที่การทำงานของตับและภาวะไตวายเฉียบพลันยังคงที่
ต้องได้รับการรักษาด้วยการฟอกไตอย่างต่อเนื่อง
โดยสรุปแล้วผู้ป่วยยังอยู่ในขั้นวิกฤต

นี่แหละครับเรื่องนี้นะครับคุณอาน้ำอ้อยผู้จัดการนะฮะ
ก็เรียกว่าได้นำคลิปวิดีโอนะฮะของตนแล้วก็ทีมงานของโรงพยาบาล
จัดทำขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ปอทฤษฎี ออกมาให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ชมกัน
คลิปนี้ประมวลภาพตั้งแต่วันแรกนะครับที่พระเอกหนุ่มเข้ามารักษาตัว
ซึ่งมีแฟนคลับและบุคคลในวงการบันเทิงเดินทางมาเยี่ยมมากมาย
พร้อมเพลงประกอบก้าวไปด้วยกัน อันนี้แต่งขึ้นมานะครับเพื่อปอโดยเฉพาะ
ซึ่งทางด้านของคุณโบแวนด้าภรรยาของพระเอกหนุ่มและก็ทีมแพทย์เนี่ย
ก็ได้นำคลิปนี้ไปเปิดให้ปอดู ซึ่งปอก็เหมือนจะรับรู้และได้ยินนะครับ
แต่ยังคงเห็นภาพไม่ชัด เชื่อว่าหากฟื้นเต็มที่คงได้เห็นกันอีกครั้งว่ามีคนที่รักและเป็นห่วงปอทฤษฎีมากขนาดไหน
ส่วนอีกกำลังใจสำคัญของพระเอกหนุ่มจะเรียกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดก็ว่าได้
น้องมะลิลูกสาวตัวน้อยนะครับก็ไม่พลาดครับที่จะเดินทางมาเยี่ยม
ส่งกำลังใจให้พ่อปอขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะออกมาแจกความร่าเริงสดใส ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพน่ารักน่ารักและให้เราได้เห็นกันในวันนี้นะครับ
ด้วยแววซุปตาตัวน้อยที่เปล่งประกายเจิดจรัสก็เลยมีข่าวว่าน้องมะลิจะไปออกงานอีเวนท์ที่พ่อปอรับไว้ก่อนที่จะเจ็บป่วย
ซึ่งเรื่องนี้อาน้ำอ้อยก็ยอมรับว่ามีคิดๆไว้บ้างเหมือนกันสำหรับงานแบบนี้ครับ
จริงเดิมทีเนี่ยเป็นงานที่พี่ปอจะต้องไปนะครับ
เป็นงานเป็นภาพยนตร์สนูปี้ ที่ Fox
ซึ่งปอก็เป็นทูตกิติมศักดิ์อยู่
ช่วงนี้เราก็คิดกันว่า เอ๊ะถ้าปอไปไม่ได้แล้วจะทำยังไงดี
ครับก็เลยมองกันอยู่แล้วกำลังขอเขาอยู่
ยังไม่ได้คอนเฟิร์มชัดเจน
ก็ต้องมันยังอีกตั้งเท่าไหร่อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งพอดีปอเขาอาจจะได้มีส่วนตัดสินใจด้วย นะคะ